ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขางงตาแตกกัน
ผู้ชายคนนี้จมน้ำช่วยขึ้นฝั่งรีบเดินหนี
คือตอนแรกดูเหมือนเขาลงไปเล่นน้ำ
แต่สักพักเอ้าทำไมเหมือนจะจมน้ำ
พอลงไปช่วยเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ครับ
ใครว่าเรียกจริงมั้งครับ

นี่ครับนึกว่าเล่นน้ำในตอนแรกนะฮะแล้วก็มีคนโยนห่วงให้แล้วด้วย
คือพันธาเอกดานัยเนี่ยนะครับว่ายน้ำเข้าไปช่วยชีวิตผู้ชายคนนี้
ที่ดูแล้วกำลังจะหมดแรงแล้วลอยคออยู่ในแม่น้ำมูลตรงนี้นะครับ
ใกล้กับสะพานเสรีประชาธิปไตยเนี่ยเราสามคนไปข้ามมาแล้วนะสะพานนี้
ห่างจากฝั่งประมาณสิบห้าเมตรเหตุเกิดช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ครับ
เจ้าหน้าที่ก็คว้าห่วงยางนะครับโยนไปให้ผู้ชายคนนี้ให้เกาะก่อน
ให้ลอยตัวก่อนแล้วก็เนี่ยครับไปลากขึ้นฝั่งนะครับ
ขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยแต่พอขึ้นฝั่งได้คุณผู้ชมเนี่ยครับ
กว่าจะช่วยเขาได้ก็ทุลักทุเลนะขึ้นมาได้ตามปกติแล้ว
ถ้าคนมาช่วยเราได้เนี่ยแล้วเรายังมีสติเนี่ยเราควรจะทำยังไงบ้าง ขอบคุณ ขอบคุณ
ขอบคุณครับโอ้โหถ้าไม่ได้พี่นี่แย่เลยหรือว่าคุยกันสักหน่อยใช่ไหม
คุณผู้ชมดูท่าทางเขานะขึ้นไปได้แล้วดูชุดที่เขาสวมใส่ ไป
แล้วอย่างนี้ นั่นแหละครับ ไปแล้วไปแล้วคุณผู้ชมครับ หรือยังไง ปกติไหมเนี่ย
เขานั่งตกปลาอยู่ตรงนี้แหละจู่เห็นผู้ชายคนนี้ลงไปเล่นน้ำ
ไม่ดีก็ยื่นเหล็กไปให้นะครับไปให้ผู้ชายคนนี้จับ
หวังจะช่วยดึงตัวเข้ามาไม่สำเร็จก็เลยตะโกนขอความช่วยเหลือ
เพราะดีเนี่ยเจ้าหน้าที่คือเขามาช่วยน้ำท่วม
เขามาช่วยผู้ประสบอุทธกภัยนะครับก็มาแจกน้ำดื่มอยู่ชาวบ้านประสบอุทธกภัยนะครับ
ที่ชุมชนท่ากอไผ่เนี่ยอยู่ใกล้ๆพอดีเจ้าหน้าที่ก็ลงไปช่วยผู้ชายคนนี้ขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
นี่แหละครับก็ไม่รู้ว่าเขามีอาการป่วยทางจิตหรือเปล่า นะฮะ แต่ก็ ถ้าไม่ช่วย ไว้เนี่ย ครับสวัสดีครับผมพันเอกดนัยแก้วมณีนะครับ สังกัด นักวิชาการ ขนส่งอืม
คือเขาบอกเลยตอนนั้นคนนี้อาจจะจมน้ำตายได้ครับ